และเนื่องในเทศกาลเดือนแห่งวันแม่แบบนี้ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็เลยได้นัดสองครอบครัวสุดน่ารักค่ะ
ก็คือครอบครัวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณแพทย์นับประพา
แล้วก็ครอบครัวของคุณจิมคุณเจครอบครัวอันติมานนท์ค่ะ
พาไปตะลุยนะคะดินแดนมหาจันทร์ที่คั่วโลกเหนือ

ซึ่งตอนนี้เป็นขวัญใจพี่ป้าหน้าชาวโซเชียลอยู่ค่ะ

ลูกสาวนะคะพี่เจเจนจินไตนี่แหละค่ะ

จะไปแลกเปลี่ยนนะคะประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนะคะ
รวมไปถึงนะคะความสนุกสนานความน่ารัก

เราไปชมสกูลพิเศษที่เอามาฝากในวันหยุดแบบนี้เลยค่ะ
ยังไม่พูดนะคะ แต่รู้เยอะ ครับ
แต่ว่าแพทย์เลี้ยงเดี่ยว

แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเรียนรู้เร็ว
เพราะว่าแพทย์พาไปทำงานด้วย ทุกที่ เลย อ่า ใช่

เราก็เลยจะค่อนข้างเรียนรู้กับเขาไปพร้อมกัน
ผิดถูกคือแพทย์กับเขาไปด้วยกันเลย
เล่นกับเขาบางทีเขาวัดระยะไม่ได้
หรือว่ากะน้ำหนักไม่ได้อย่างเงี้ยก็ปวดหน้าเป็นรอยทั้งตัวเลย

โทษไม่ได้จริงเด็กก็ไม่รู้ คือเราเราก็ได้แค่ว่าเอออันนี้มันไม่เจ็บนะ

ตอนนี้เด็กคือชอบเห็นของตก

แต่บางทีกลายเป็นเรื่องของการโยนของอย่างนี้
ถ้าเขาโยนปุ๊บแพทย์ก็ต้องให้เขาเก็บเอง

ดุลูกมากจริงเห็นอย่างนี้

โหดจนทุกคนในบ้านบอกว่าโหดมาก

เราเลี้ยงเขามาแล้วแพทค่อนข้างดุแล้วเป็นลูกชายด้วย
เพราะรู้สึกว่ายิ่งต้อง

ต้องเกรงอะไม่ใช่ทุกคนแบบ

เพื่อให้เขาแบบได้กลัวก่อน

ตอนนี้พยายามจะฝึกที่ เมื่อ
ค่อยโอ๋ละจะตามใจล้มเจ็บก็คือเจ็บอะไรเงี้ยให้เขา
อยู่เฉยไม่ได้ฮะ hyper ฮะทำกิจกรรม

เรียนอะไรที่ให้เขาได้สร้างเสริมประสบการณ์

อควาเรียมเอ่ยสวนสัตว์เอ่ย
เป็นที่ที่ เราจะต้องพาลูกไปบ่อยที่สุด

ครั้งที่สองเรียกปลาได้
ครั้งที่สามเจอ
แล้วก็จำได้ว่าถ้าอะไรที่อยู่ในน้ำคือปลา
คือนั่นแปลว่าการที่เราพามาทุกครั้งเนี่ย

เหมือนสมองเขาจำได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
แล้วก็ผ่ามาอีก นี่ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ ครั้งที่ห้า

ลูกเขาจะมีพัฒนาการในความ เข้าใจมาก ขึ้นใช่ไหมฮะ จำได้แต่ละ อย่างใช่ใช่

แล้วก็อยากเชิญชวนครอบครัวทุกๆครอบครัวนะฮะ

น่าเอ็นดูจริงๆนะคะ ต้องพูดคำนี้เลยเนาะนะคะใช่ค่ะ
แล้วก็วัยใกล้กันเลยค่ะขวบกว่านะคะ

จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ

คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นพระในบ้านเนาะยังไง